แป๊บเดียวตีห้าห้าสิบแล้ว
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้หลายคนกังวลโดยเฉพาะเจ้าของฟาร์มไก่
กังวลเรื่องของโรคระบาดของไก่
รวมทั้งบางโรคนี้มาถึงคนด้วยนะคะ
ทำให้รองอธิบดีกรมประสุทธิ์ค่ะได้มอบประกาศนียบัตร
มาตรฐานขององค์การระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ
แห่งแรกในประเทศไทยที่นครราชศรีมานะคะ
นายสัตวแพทย์สรวิธานีโตรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ค่ะ

และสถานที่ฟักไข่สายธุรกิจไก่เนื้อให้กับบริษัทเอกชน
ผู้นำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารครบวงจรที่ห้องประชุม
ศูนย์การเรียนรู้ศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
โดยกรมประสุทธิ์ได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐาน
ฟาร์มไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะและโรงฟักไข่เป็นรายแรกของประเทศเลย
นับเป็นการตรวจรับรองระบบป้องกันและประเมินความเสี่ยงโรคไข้หวัดนก
ในระดับที่สูงสุดมายาวนานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ
ซึ่งนายสิริพงษ์อรุณรัตนาค่ะเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัทสายธุรกิจไก่เนื้อ
บอกว่ากว่าจะผ่านการตรวจรับรองจากกรมประสุทธิ์
นับเป็นการตรวจรับรองที่ยากมากบนพื้นฐานองค์ความรู้ด้านการประเมิน
การบริหารจัดการความเสี่ยงต่อโรคไข้หวัดนก
ต้องใช้เวลาพิสูจน์ผลจากห้องปฏิบัติการและการเฝ้าระวังหนึ่งปีด้วยกันนะคะ

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วแหละ จนถึงปัจจุบัน
กระทั่งได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์นะคะ
ก็เป็นฟาร์มแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
ที่มีการรับรองเกี่ยวกับการทำกระบวนการต่างภายในฟาร์มนะคะ